ส่วนปฏิบัติภารกิจในการกู้ซากเรือ
ที่จมบริเวณท่าเรือวัดสนามชัย
ที่จังหวัดพระนครสุธิยานี่ครบวันที่สองแล้วนะครับ
วันนี้กรมเจ้าท่าก็มีความพยายามในการที่จะกู้ซากเรือขึ้นมา
ขณะการค้นหาผู้เสียชีวิตนะครับ
ขณะนี้พบผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเจ็ด ศพ
แล้วก็มีผู้สูญหายอีกสองคนนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เกาะติดภารกิจนี้มา สอง วันแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงาน
จากท่าเรือวัดสนามชัยจังหวัดพระนครสิทธิยาครับ
นะครับระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งร้อยคน
เร่งกู้ซากเรือบริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งก็ทำได้สำเร็จนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ด้านตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นยังคงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คน
และมีผู้สูญหายอีกสองคนนะครับขณะนี้ยังหาไม่พบครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
โดยเรือขนส่งสินค้านั้นก็ได้ลากซากเรือไปยังบริเวณหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับ
เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีกระแสน้ำที่ค่อนข้างนิ่งกว่าบริเวณหน้าวัดสนามชัยนะครับ
ซึ่งบริเวณวัดสนามชัยเองมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
รวมถึงกับมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ยากลำบากต่อการที่จะยกเรือขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้ครับ

เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานกว่าหนึ่งร้อยคนและเรือเคนสองลำนะครับ
ทำการกู้ซากเรือบรรทุกนักท่องเที่ยวแสวงบุญขนาดใหญ่สองชั้นของเรือสมบัติมงคลชัยนะครับ
ที่ล่มหน้าวัดสนามชัยตำบลบ้านป้อมนะครับ
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้มี ยี่สิบเจ็ด คน และยังมีผู้สูญหายอีก สอง คน เป็นเด็กอายุ สอง ขวบ และผู้สูงอายุ
โดยเจ้าหน้าที่นะครับใช้เรือเครนยกเรือขึ้นมาได้บางส่วน
และทำการตรวจสอบเบื้องต้นภายในเรือยังไม่พบผู้สูญหายทั้งสองคน
ซึ่งได้วางแผนนะครับย้ายไปที่หมู่บ้านโปรตุเกตตำบลสำเภาล่มนะครับ
เพราะจะสามารถยกเรือขึ้นได้เนื่องจากกระแสน้ำบริเวณวัดสนามชัยค่อนข้างไหลเชี่ยว
และไม่สะดวกต่อการกู้ซากเรือ
แต่ปัญหาคือเครนสูงติดสายไฟข้ามแม่น้ำ
จึงจะใช้วิธีลากเรือไปเรื่อยและสำรวจสถานที่ไปพร้อมกันว่า
จุดไหนจะสามารถเคลื่อนเคลื่อนย้ายเรือขึ้นไปทำการกู้ซาก ปะเรือแล้วก็อุดรอยรั่วได้นะครับ
สำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเบื้องต้นนะครับ
มีหน่วยงานให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น
สำหรับครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตจำนวนหกหน่วยงาน
คือเหล่ากาชาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายกเทศมนตรีพระนครศรีอยุธยา

และในส่วนของการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่เป็นผู้ป่วยมีสองหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ
คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ดำเนินการเยียวยาให้ความช่วยเหลือตามสิทธิ์
และโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ช่วยเหลือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่ผู้ประ
ผู้ประสบอุบัติเหตุไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาล

ให้ความช่วยเหลือที่พึงสมควรได้ตามสิทธิ์นะครับ
ในส่วนของการสืบสวนหาข้อเท็จจริงนั้น
และมาตรการป้องกันดำเนินงานในสองระยะ
คือระยะที่หนึ่งการดำเนินงานในทันที
กระทรวงคมนาคมได้มีข้อสั่งการให้กรมเจ้าท่า

คือให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง

และการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง

การตรวจสอบเรือการออกใบอนุญาตผู้ควบคุมเรือท่าเรือลักษณะของเรือการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตในเรือ
ลาดตระเวนตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางที่เกิดอุบัติเหตุ
ตลอดจนการดำเนินการกำกับควบคุมอื่นให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลากำหนดสิบวันนะครับ
ส่วนข้อที่สองนะครับให้มีการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของท่าเรือทั้งในส่วนท่าเรือสาธารณะและท่าเรือเอกชน
รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องและการลุกล้ำลำน้ำของโครงการพื้นฐาน
อันเป็นภัยต่อการเดินเรือทั้งหมดในประเทศให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน
ส่วนข้อที่สามนะครับให้มีการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยเรือโดยสารการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยและอุปกรณ์อื่นที่จำเป็นตามที่กฎหมายกำหนด
เช่นเสื้อชูชีพนะครับให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายในระยะเวลากำหนดหนึ่งเดือน
ที่กับใช้เทคโนโลยีเพื่อกำกับการเดินเรือโดยสารนะครับ
และข้อสุดท้ายนั้นกำหนดให้เรือทุกลำต้องมีวิทยุสื่อสารติดตั้งในเรือนะครับ

บริการจัดการการจราจรทางน้ำของกรมเจ้าท่าได้ตลอดเวลาในขณะเดินเรือนะครับ
และในส่วนของการกู้ซากเรือนะครับ
ทางกรมเจ้าท่านั้นก็จะดูสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ
โดยเบื้องต้นจะนำไปยกเรือขึ้นที่บริเวณหมู่บ้านโปรตูเกตตามที่ได้เรียนไว้แล้วนะครับ
ซึ่งก็หากยกได้แล้วก็จะทำการปะอุดรูรั่วต่าง
เพื่อที่จะตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ